ดอกไม้ฤดูหนาวสวยงามหอมสดชื่นที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันมินนี่นัทชาค่ะ
ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะดอกไม้เมืองหนาวสวยงามที่สุดในรอบปีค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือนะคะ
ต้องระวังฝนตกกันหน่อยใครตากพืชผลทางการเกษตรเนี่ยอย่าลืมนะคะ
ตั้งใจอาจจะเกิดฝนตกได้ต้องรีบเก็บเข้ามาในที่ร่มค่ะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบเราพบว่ามีลมฝ่ายตะวันตก
เข้าปกครุมบริเวณภาคเหนือตอนบน
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือมีฝนตกบ้างในบางพื้นที่ค่ะ
แต่ตกเนี่ยไม่ได้ตกแช่นานค่ะตกในลักษณะแบบมาไวไปไวค่ะ
ขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมความหนาวเย็นแล้วก็ความชื้นเนี่ยปะทะกัน
ทำให้มีหมอกได้ในตอนเช้าต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจรค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะฝนยังคงเน้นตกบริเวณภาคใต้ตอนล่าง

ลักษณะแบบนี้จะทำให้มีคลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะเดียวกันค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ
ถ้าเกิดจะออกหาปลาได้ช่วงนี้สามารถทำได้ค่ะ